ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะทำไมเจอดิฉันคนเดียวคุณชูวิทย์ยังอยู่กับเรานะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่คุณชูวิทย์ลงพื้นที่ไปที่กองปราบคุณผู้ชมติดตามแกนนำพรรคเพื่อไทยที่วันนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหาของคสช. สี่
ข้อหาด้วยกัน ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่กองปราบก็เรียกว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับเรื่องของการไปรับทราบข้อกล่าวหา
แต่ว่าคุณชูวิทย์ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ทั้งแกนนำไปสัมภาษณ์ทั้งรองผบตรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องราวมันก็คือประเด็นร้อนที่เราพูดคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเขาแถลงเกี่ยวกับการบริหารงานของคสช สี่ปีเป็นอย่างไร
ก็วิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่ง ทั้งแปดแกนนำได้รับทราบข้อกล่าวหาที่ถูกเรียกให้มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวน
คุณชูวิทย์ไม่รอช้าไปพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของบรรยากาศต่างๆเราก็ต้องย้อนเล่าให้ฟังนะคะถึงบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงสายๆ
นายชูศักดิ์สิรินินนายชัยเกษมนิติสิริ
นายจาตุรนฉายแสงนายนพดลปัธมะ
นายวัฒนาเมืองสุขและนายกิติรัฐนรนองค่ะ
ไปพบพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามนะคะ

ในความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศคสชที่ ห้าสิบเจ็ดทับสองพัน

ฝ่าฝืนคำสั่งคสชที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
มั่วสุมหรือชุมนุมทางการเมือง
รวมไปถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งหก ยุยงปลุกปั่นด้วย
และอีกหนึ่งความผิดก็คือความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ
ทางด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ท่านก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการรับทราบข้อกล่าวหาของผู้ต้องหาทั้งแปดคน
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าทุกอย่างที่ดำเนินการนั้น
ถือว่าตำรวจทำตามหน้าที่ไม่ได้กันแกล้งใคร
เพราะว่าคอสชเองก็เข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ตำรวจก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนแบบตรงไปตรงมาล่ะค่ะ
ถ้าหากว่าการดำเนินการของตำรวจไม่ถูกต้อง
รองผบตรก็บอกว่าก็สามารถฟ้องกลับได้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจนะคะก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
สอบสวนเพิ่มเติมใช้เวลาห้าชั่วโมงค่ะกว่าจะแล้วเสร็จ
จากนั้นพนักงานสอบสวนก็พิมพ์มือ
ลงบันทึกประจำวันตามขั้นตอน
แล้วก็ปล่อยตัวแกนนำทั้งแปดคนนะคะ
โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน
เนื่องจากว่าได้มารายงานตัวก่อนที่จะมีหมายเรียก
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าทั้งหมดนั้นแสดงเจตนาบริสุทธิ์
เข้าพบพนักงานสอบสวนโดยไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
ฟังความเห็นจากทางด้านแก่นำพักเพื่อไทย

ก็ได้กล่าวภายหลังหลังจากที่ได้ปล่อยตัว
พูดถึงการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
บอกว่าไม่ได้กระทำผิดกฎหมายหรือว่าฝ่าฝืนคำสั่งคอสชนะคะ
พร้อมเห็นว่าข้อหาที่แจ้งความมา
เป็นข้อหาที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
หลังจากนี้ก็จะมอบให้กับทนายความ
มารวบรวมเอกสารหลักฐานต่างชี้แจงเป็นลายลักษณอักษร

แยกเป็นแก่นำพักเพื่อไทยห้าคน
นี่จะอยู่ในความรับผิดชอบของสารแขวง
คือต้องทำเอกสารชี้แจงไปที่สารแขวงนะคะ
คนนี้ไม่ใช่ ห้า คนที่นั่งโต๊ะแถลง
ส่วนอีกสามคนที่นั่งโต๊ะแถลงในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
จะต้องส่งเอกสารให้กับสารอาญารัชดา
นอกจากนี้แล้วนายจตุรนก็บอกว่าจะปรึกษากับทนายความ
เพื่อที่จะฟ้องกลับผู้ที่แจ้งความเอาผิดด้วย
ส่วนตำรวจที่อ้างว่าได้สอบพยานแปดปากนั้นนะคะ
นายจตุรนเห็นว่าขั้นตอนต่าง

ไม่มีหลักฐานพยานที่ชัดเจน
เพราะว่าที่ผ่านมาเองพักเพื่อไทย
ก็มีการจัดแถลงข่าวลักษณะนี้มาหลายครั้งนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้มาถูกดำเนินคดี
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่านี่จะเป็นการรับคำสั่งพิเศษ

แต่ใครที่ว่าเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร
จริงยังมีความคิดเห็นของอีกหลายคนนะคะ
ทั้งนายชูศักดิ์ด้วยแล้วก็นายภูมิธรรมนายวัฒนา
แต่เอาเป็นว่าอยากให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ

เห็นว่าทั้งแฟนคลับกองเชียร์
ของแก่นำพักเพื่อไทยก็มากันเยอะเลยนะคะ
บทสัมภาษณ์จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณชูวิทย์ค่ะ ขณะนี้ที่กองปราบกำลังคึกคัก เพราะว่า กำลังรอแก
คนรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่กองปราบในข้อหา
สนับสนุนข้อหาชุมนุมเกินห้าคนและพรบคอมพิวเตอร์ สภาพบรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละครับ
มีทั้งคนนะฮะมีทั้งประชาชนที่มาสนับสนุน
แล้วก็มีทั้งผู้ที่เป็นอดีตสอสอ
เดี๋ยวผมจะลองไปสัมภาษณ์ อดีตสสซะหน่อยนะครับ คนแรกสวัสดีครับคนแรกสองคนนี้เป็นแกนนำนะฮะเออต้องไปสัมภาษณ์กันหน่อย วรชัยครับ เอ่อวรชัยวันนี้มามีวัตถุประสงค์ยังไงครับมารอพบรอแกนนำทั้งแปดหรือยังไงครับ ครับคุณชูวิทย์ครับ ผมมาเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยต้องการปกป้องพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยถูกคุก

ดินจากภาษีประชาชนนั้น ประชาชนทุกคนไม่ว่าคนไทยกลุ่มไหน ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายเดียวกันก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น การจัดแถลงข่าว
เพื่อวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ ชี้ให้เห็นข้ออ่อนข้อด้อยของรัฐบาลนั้นผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนไทยทำได้นะครับแล้วก็ไม่ควรจะ ถูกดำเนินคดีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่ เป็นนักการเมืองด้วย ต่อให้เราไม่เป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้านคนอื่นที่เป็นบุคคลทั่วไปก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์เราได้นะครับ อย่างนี้ถือว่าลองของหรือเปล่า อย่าไปพูดอย่างนั้น
เลยครับ หยุดเป็นการหยุดเป็นการหยุดเพื่อไม่ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมากนะครับ คสช บอกปฏิบัติ
เรียกว่าพยายามที่จะต้องการให้คนอื่น
ได้รู้ว่าถ้าวิจารณ์มากเนี่ยอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ
กูมาแล้วเหรอ ท่านวิโรจน์ไงเป็นนี่ก็เป็นหลานสาว หลานสาว
การที่พวกเราแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ก็แถลงกันมาแบบนี้หลายครั้งหลายหน
ไม่ใช่การชุมนุมทางการเมือง
การแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเนี่ย
มันจะเป็นการปลุกปั่นประชาชนได้ยังไง
สะท้อนให้เห็นว่ามีความพยายาม
ใช้กฎหมายอย่างไม่ยุติธรรม
ใช้กฎหมายอย่างไม่เสมอภาค
และก็เป็นประเด็นที่เราสงสัยและคลางแคลงใจว่า
สิ่งที่พรรคการเมืองได้ดำเนินการตามสิทธิพลเมือง
ในฐานะที่เป็นผู้แทนของประชาชน
วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเป็นสิ่งที่ทำได้หรือไม่
วันนี้นั่งดูทุกเรื่องเนี่ยยังไม่มีอะไรที่เข้าข่ายเลย
การที่มีสมาชิกพรรคเพียงสามคน
ออกไปสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลทำงานมาสี่ปี
มีปัญหาและไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย
จะกลายเป็นเรื่องที่ไปล้มล้างก่อให้เกิดความวุ่นวาย
สร้างปัญหาแล้วก็จะยุบพรรคเพื่อไทยได้
ผมไม่น่าไม่คิดว่ารัฐบาลจะกล้าทำสิ่งนี้
เพราะว่าทั้งหมดอยู่ในสายตาของพี่น้องประชาชน

ถ้าอยากรู้ว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดสี่ปีดีหรือไม่ดี
ก็ลงมาสู่กระบวนการเลือกตั้งให้ประชาชนตัดสิน

ก็คือโดนคดีแรกก็รู้สึกตกใจนิดหน่อย
แต่โดนหลายๆคดีมันเป็นสถิติไปแล้ว
อาการสุดท้ายมันออกหมัดเปะป่านี่

แต่ ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในนะฮะ
เขาไม่ให้เข้าเด็ดขาดครับ
นั่นผู้การกองปราบอยู่นั่นนะ

เป็นหัวหน้า คือตามนั้นนะฮะ
สั่งเป็นหนังสือด้วยครับ แล้วผมไม่ได้สั่งครับ
ปากนะฮะ แล้วท่านสงสัยท่านก็ตรวจดูได้ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คดีนี้ท่านเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน และที่สั่งว่าเดี๋ยวจะต้อง ไม่ใช่ฮะ

คนสั่งหรือใครสั่ง โอเคครับ ทุกคนได้ยินนะ ผมเป็นคนสั่ง ท่านท่านท่านไปดู
สั่งตลครับผมมีอำนาจสั่งครับนะไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้านะ แต่ถ้าคุณต้องการ คืออยากจะรู้
ผมเป็นหัวหน้าผมจะได้ออกคำสั่งให้ผมเป็นหัวหน้า

ใช้เด็กไปก็ใช้เด็กไปแจ้ง ผมไม่ได้ไม่ในทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้มี
ปัญหากับท่านใดนะฮะแต่ผม

ไม่ได้ว่าอะไร นะฮะ นะฮะผมว่าให้การสอบสวนไปตามวิทยาดีกว่า นะครับไม่ใช่เรื่องจะต้องมาปะทะอารมณ์กัน

ผมนี่ครับผมเป็นคนสั่งฮะเอา
มนัสกุลครับไม่ใช่นามสกุลอื่นครับ

แล้วไง
ให้ท่านทราบแบบนี้นะฮะ

ครับครับเข้าเข้าตามกระบวนการก็เชิญไปทีละท่านนะดู สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้

ถูกกลั่นแกล้ง ก็ก็ก็ก็

นะฮะ นะฮะแต่ผมเรียนว่าใน

นะครับ คือข้อข้อข้อหาเนี่ยค่ะคือสามคนที่นั่งแถลงสมาชิกพรรคสามคนกับอีกห้าคนที่เป็นแกนนำเนี่ยคือข้อหาจะต่างกันไหมคะหรือว่าใช้ข้อหาเดียวกันหมดเลย ไม่ไม่

ด้วยนะฮะ นะครับส่วนส่วนที่เหลือ

สั่งที่สาม นะฮะ

เดียวกันนะฮะ การพิจารณาปล่อยในครั้งนี้มีเงื่อนไขอะไรไหมคะ ไม่มีฮะก็เขา

ใช่การแถลงข่าว สื่อ

ต้องมาถามผมนะฮะนะฮะแล้วก็

แล้ว การแจ้งข้อกล่าวหา
ในครั้งนี้ ได้เกิด

ที่รวบรัฐ ไม่มีการ
หลักฐาน หรือวิเคราะห์หลัก
ฐานต่างๆอย่าง
ยงพอ แต่ก็ได้มีการ

ที่ ร้ายแรงเกิน
จริงเราหวังว่าการ

นี้จะไม่เกิดขึ้นกับ
ประชาชนทั่วไป สิ่งที่ตำ
วจทำในวันนี้เนี่ย มันล่อ

พวกผมทั้งทั้งที่ไม่มี
เหตุที่ที่จะสามารถ
ตั้งข้อหาได้เลย การ

เป็นจริง แล้วก็เป็นการ
ใช้เพื่อสกัดกั้นการใช้

ชน การใช้มาตรา
สิบหก นี้ ได้ทำให้การ
แสดงความคิดเห็นก็ดีการ

ชนอย่างเปิดเผย กลาย
เป็นอาชญากรรม ไม่มีประเทศ

ปล่อยให้บ้านเมืองเป็นไปใน
กษณะนี้ ทั้งแปดแก
นำของพรรคเพื่อไทยก็

ตัวตั้งแต่เช้าโดยมาพ
ร้อมกันนะยืนยัน

ลมว่า พรรคเพื่อไทย
ดในฐานะที่เป็นพรรคการ

นูลทางตำรวจโดยท่าน

กฎหมาย พร้อมให้ความ
เป็นธรรมโดยแบ่งออกมาเป็นสาม

หนึ่งหนึ่งหก ยุยงปลุกปลั่น
อีกห้าคนในข้อหา
นุมเกินห้าคนมีการสอบประคำ

เพราะเนื่องจาก

มาแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
เด็นอยู่ที่ตรงนี้แหละครับที่ท่าน

อย่างนี้เป็นการ

ลวนะฮะแต่ทางพรรค

ติดตามเย็นนี้แหละครับในเรื่องการ
ชุมนุม ที่มหาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งจะเดินทางไป
ผ่านทำเนียบรัฐบาล การ

ข้นนะครับเพราะครบ
สี่ ปีในการที่คสชนะได้
อำนาจนะฮะครบสี่ปีก็มีการ

วิจารณ์นะครับ ค่ะ

ชูวิตตีแสกหน้าอีกรูปแบบใหม่

หมดเวลาลงแล้วนะคะ

ส่วนต่างกระโบนการ